บ้างค่ะใกล้ตัวที่สุดเพราะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ
วันนี้คุณหมอโรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
บอกว่าตะลึงเลยค่ะเขาผ่าตัดนิ้วนะคะในกระเพาะปัสสาวะ
ของผู้ป่วยรายหนึ่งออกมาแล้วปรากฏว่าก้อนนิ้วเนี่ย
เนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นบนกิโลตาชั่งเนี่ยค่ะ
นั่นคือก้อนนิ้วในกระเพาะปัสสาวะน้อง โอ้ยตกใจนึกว่าก้อนหินค่ะ
แล้วดูน้ำหนักนะคะดูน้ำหนักนี่ครึ่งกิโล
นี่มันอยู่ในร่างกายเรามันอยู่ในกระเพาะปัสสาวะของมนุษย์นะคะ
เพจเฟซบุ๊คโรงพยาบาลนครพิงโพสต์ค่ะ
บอกว่าอาการปัสสาวะแสบขัดหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยพบได้บ่อย
หลายคนก็ใช้วิธีว่าไปซื้อยาปฏิชีวนะมากินอาการดีขึ้นก็ไม่ได้สนใจอะไร
แต่ว่าถ้าหากว่ามันมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะซ้ำกินยาไม่หาย
คุณหมอบอกเลยนะคะอย่าละเลยเพราะว่ามันจะมาจากนิ้วในกระเพาะปัสสาวะได้
อย่างเช่นผู้ป่วยรายนี้โอ้โหเจอแบบนี้ก็อึ้งละค่ะนะคะ
นี่คือก้อนนิ้วที่อยู่ในร่างกายของคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ
คุณตามีอาการปัสสาวะแสบขาดปวดท้องน้อยติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหลายครั้ง
ก็มารักษาที่แผนกศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะที่โรงพยาบาล
ตรวจเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเนี่ยค่ะพบว่ามีก้อนนิ่วในกระเพาะปัสสาวะขนาดใหญ่แบบนี้เลย
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบสิบเซนติเมตรอะค่ะ
คุณหมอก็เลยต้องผ่าออกนะคะแล้วก็พบว่ามันใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเกือบครึ่งกิโล
พอผ่าตัดเสร็จพอก้อนนี้ออกมาก็โล่งค่ะ
ผู้ป่วยบอกโล่งแล้วก็ไม่พบการติดเชื้อแล้วนะคะ
คุณหมอก็เลยแนะนำเลยค่ะใครที่ปัสสาวะกระปริดกระปรอยนะคะ
ปัสสาวะแสบขาดปวดท้องน้อยปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะบ่อย
ถ้าตรวจปัสสาวะแล้วพบเม็ดเลือดขาวอันนี้คือกิโลตั้งไปแพทย์
หมอก็จะตรวจถ้าตรวจแล้วพบเม็ดเลือดขาวก็สรุปได้ว่ามีการติดเชื้อ
เป็นแบบนี้บ่อยอย่าไปซื้อยากินเองนะคะ
ต้องไปเอ็กซาเรย์ไปอัลเตอร์ซาวน์หรือว่าไปส่องกล้อง
จะได้รู้สาเหตุที่แน่ชัดแล้วก็แก้ไขได้ทัน
ไม่งั้นมันจะสะสมจนก้อนเบอร์เรอขนาดนี้เนี่ย
น่ากลัวจริงค่ะต้องสังเกตตัวเองนะ อืม

เป็นความสำเร็จที่ต้องบอกว่าก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
เพราะว่ามีการปลูกถ่ายอวัยวะแต่เป็นอวัยวะของเด็กสิบเอ็ดขวบ

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกถ่ายอันนี้จะยากมากเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของขนาดอวัยวะ แต่แพทย์จีนทำสำเร็จนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ค่ะ
ผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายตับไปอาการถือว่ายังดี
ไม่มีการปฏิเสธอวัยวะอะไรอย่างไรเลยผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย
คือมีอาการตับแข็งระยะสุดท้ายและเข้าขั้นวิกฤตแล้วอะค่ะ
อันนี้เป็นรายงานจากสำนักงานสำนักข่าวซินหัวนะคะ
เป็นคณะแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครหลานโจ
เมืองเอกของมณฑลการสู้ประเทศจีนค่ะเขาปลูกถ่ายอวัยวะให้เกษตรกรที่เป็นโรคตับแข็ง
ท้าทายก็คือขนาดเพราะว่าผู้ที่บริจาคตับให้เนี่ย
เป็นเด็กอายุแค่สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัยหลานโจบอกว่า
ผู้รับการปลูกถ่ายป่วยเป็นโรคตับแข็งระยะสุดท้าย
อาการเข้าขั้นวิกฤต การปลูกถ่ายตับเลยเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถช่วยชีวิตเขาได้
ก็คือเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอดนะคะ
หลังจากผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้ผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอาการปกติดี
ดีมาแปดวันก็คือประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีมาก
โดยประเทศจีนเองเนี่ยเขาเริ่มนำร่องโครงการบริจาคอวัยวะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
โดยข้อมูลสถิติล่าสุดในเดือนมกราคมปีนี้เนี่ยค่ะ
ระบุว่าจำนวนผู้บริจาคอวัยวะที่ขึ้นทะเบียนในจีนเนี่ยสูงเกินสี่ล้านสามแสนคนแล้วนะคะ
วงการแพทย์ก็ก้าวหน้าไปเรื่อยแล้วเหมือนกัน ใช่